ต้องบอกว่าตั้งใจฟังให้ดีเลยนะคุณผู้ชมนะคะโดยเฉพาะสายเสี่ยงโชค
เพราะอะไรรู้ไหมคะมันมีเรื่องเล่าค่ะจากสาวคนนี้คุณตั๊กบงกฎนะคะ
ซึ่งเป็นเรื่องที่ฟังแล้วโอ้โหเรือนขวัญขนลุกสู้เลย
ฟังแล้วคืออย่างนี้คุณผู้ชมเท้าความไปนิดนึงนะคะ
คือคุณตั๊กบงกฎเนี่ยเคยรับบทเป็นแม่นาคพระขนงในภาพยนตร์เรื่องแม่นาคสามดี
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ ไม่ใช่เรื่องแปลกนะคุณผู้ชม
ถ้าคุณตั๊กเนี่ยจะมีความเชื่อความศรัทธาในตัวย่านาค
อันนี้ก็ถือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
แล้วก็ต้องบอกว่าเกิดเรื่องชวนขนลุกค่ะ
เธอเล่าเอาไว้ในอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะบอกเอาไว้แบบนี้คุณผู้ชม
บอกว่าเมื่อคืนฝันว่าย่านาคมาหา
เช้ามาพอไปส่งลูกที่โรงเรียนเสร็จก็รีบตรงมาหาย่ำที่วัดมหาบุตรเลยนะคะ
พอจับใบเสี่ยมซีขึ้นมาเท่านั้นแหละคุณผู้ชมนะคะ
คุณตาบงกฎบอกว่าแม่นมากมันตรงกับเกิด
สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตตอนนี้เลยนะคะ
ซึ่งในใบก็ให้คำแนะนำเอาไว้ด้วยคุณผู้ชม
แล้วเธอก็ติดแฮชแท็กเอาไว้ว่าเคยรับบทเป็นย่านาคย่านาคยังเป็นห่วงตั๊ก
ว่าคุณตั๊กน่ะเสี่ยงได้เลขอะไรคุณผู้ชมเจ้าตัวก็เข้ามาตอบแฟนคลับด้วยนะคะ
ดูตามเลขเลยคุณผู้ชมบอกว่าเสี่ยงได้เลขสองกับสี่ค่ะนะคะ
แฟนคลับนักเสียงโชคก็เข้ามาขอบคุณกันยกใหญ่ค่ะ
แต่อย่าลืมนะคะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนั่นเองนะคะ
ซึ่งแน่นอนนะพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่ใครหลายคนก็รอลุ้นกันอยู่
แหมใจดีจังเลยนะมีเอาโชคเอาลาบมาฝากกันด้วยนะพี่แจ๊ค